ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการรับชม

หลายคนเห็นภาพนี้แล้วบอกเลยโอ้นอนไม่หลับ นะ

โอ้อย่าทำงี้ดิตกใจ

ถ้าคุณเดินเข้าไปคุณชนะคุณไปเจอแบบนี้

อะไรที่พร้อมจะเรียราชก็ออกมาหมดแล้วครับ

อ๋อค่ะแต่เอาจริงนะดูแบบนี้ขนลุกขนพองเหมือนกันนะ
เป็นรูปปั้นของหญิงตายทั้งกลมใช่ไหม

แล้วก็นอนอยู่แบบนี้อยู่ในถ้ำกระจิวจังหวัดเพชรชบูรณ์
ชาวบ้านเขามักจะพูดถึงเรื่องราวอาถรรพ์ของสถานที่แห่งนี้บอกว่า
เป็นอีกหนึ่งที่ที่เฮียนมากมีคนเจอดีมาแล้วหลายราย
ส่วนบางคนไปกราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาบกับรูปปั้นนี้ก็มีเหมือนกัน
ก็เลยไปหาข้อมูลมาในเบื้องต้นทราบมาว่าแบบนี้
ชาวบ้านเล่ากันมานะคะบอกว่ารูปปั้นหญิงตายทั้งกลมนี้นะมีมาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ในสมัยก่อนเล่ากันมาว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกัน
จากนั้นภรรยาที่ตั้งท้องแก่อยู่ก็หนีขึ้นไปบนเขาเพื่อหาของป่าหาอาหาร
แล้วเกิดเจ็บท้องจะคลอดขึ้นมาค่ะ
หลังจากสามีขึ้นไปตามหาก็พบว่าอ้าวภรรยาเสียชีวิตอยู่ในถ้ำแล้ว
แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าอาถรรพ์ของถ้ำหรืออย่างไรหรืออะไร
สามีเนี่ยทำทุกวิถีทางแต่ไม่สามารถนำร่างของภรรยาออกจากถ้ำ
เพื่อนำกลับลงมาด้านล่างได้
โบกทับร่างของภรรยาที่นอนเสียชีวิตอยู่ภายในถ้ำแบบนี้นั่นเอง
อันนี้เป็นเรื่องเล่ากันมานะคุณผู้ชมนะ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากในคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้
แล้วมีเสียงยืนยันว่าเรื่องจริงค่ะเนี่ยค่ะคน

สมัยก่อนเขาโบกปูนทับเอาไว้แบบนี้จริง
ส่วนบางคอมเมนต์ยิ่งทำเอาคนฮือฮาเลยเขาบอกว่า
ทำไมเรามองเห็นเหมือนท้องขยับอยู่เลยอะ

นี่วนดูหลายรอบมากเลย
ยังไงอะทีเนี้ย ไม่รู้อะค่ะบางคนเขาบอกตรงท้องเนี่ย นั่นดิ
หนูเห็นเหมือนหน้าผู้หญิงหน้าตาน่ารักเลย
ขาวมากด้วยตากลมอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้เหมือนเห็นเด็กผู้หญิง
บางคนบอกว่าขอให้ทั้งสองไปสู่พบภูมิที่ดีก็แล้วกันนะ

อย่างนี้ใครมีข้อมูลอะไรต่างอยากเล่าต่อบอกต่อส่งมาได้เหมือนกันนะ
แต่ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ย้ำกันบ่อยมากว่า
เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อต่างเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ